แล้วเมื่อสักครู่ที่คุณสืบสกุลบอกว่ามีการติดตั้งท่อการลักน้ำเพิ่มเติม สิบห้า
ปรากฏว่า เดี๋ยวไปตรวจสอบกันหน่อยว่าเช้านี้จะติดไปได้ถึงไหนแล้ว

เช้านี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐรายงานสดจากเขื่อนน้ำอูน

การทำงานของเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งติดตั้งท่อการลักน้ำอย่างต่อเนื่อง
นะครับเพื่อแข่งกับเวลาและปริมาณน้ำที่ยังคงไหลเข้าเขื่อนน้ำอูล
แม้ว่าจะมีอุปสรรคในการติดตั้งอยู่บ้างแต่คาดว่าภายในวันนี้จะมีการ
ติดตั้งท่อกาลักน้ำทั้งสิบห้าท่อให้แล้วเสร็จครับ
นี่คือระบบท่อการลักน้ำนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการติดตั้งอีกสิบห้าท่อ
บริเวณใกล้กับจุดติดตั้งเดิมบนสรรเขื่อนน้ำอูลจังหวัดสกลนคร
เพื่อเพิ่มอัตราการระบายน้ำออกซึ่งได้ทำการติดตั้งเสร็จไปแล้วสองท่อนะครับ
เนื่องจากมีอุปสรรคในการจัดหาวัสดุแต่คาดว่าจะสามารถติดตั้งให้ครบได้ทั้งหมดภายในวันนี้
เพื่อแข่งกับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นทุกวันโดยไม่มีท่าทีจะลดลง
โดยปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูนนะครับล้นปากกระโถนหรือสปิลเวย์อยู่นั้นยังคงเป็นผลกระทบ
มาจากน้ำค้างเก่าในพื้นที่ต้นน้ำบริเวณอำเภอวาริชภูมิอำเภอกุฎบาก
และอำเภอนิคมน้ำอูนไหลลงมาเติมในเขื่อนทุกวันนะครับ เขื่อนน้ำอูนถือเป็นเขื่อนที่มีปริมาณน้ำ
สะสมมากที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
นายเกรียงไกรกุลจิตบวรผู้อำนวยการผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูน
จังหวัดสกลนครระบุว่าวันนี้มีน้ำค้างเก่าเพิ่มเข้ามาในเขื่อน ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
และการพร่องน้ำออกทำได้วันละ สามจุดห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร โดยพร่องน้ำออกผ่าน สี่ ช่องทางนะครับ
คือประตูระบายน้ำฝั่งซ้ายขวาประตูระบายน้ำห้วยปลาหางและใช้ท่อกาลักน้ำสิบท่อ
แต่หลังจากนี้จะเพิ่มท่อการลักน้ำอีกสิบห้าท่อจากเดิมเนี่ยสิบนะครับ
เป็นยี่สิบห้าท่อช่วยเร่งระบายน้ำออกได้ให้ได้
วันละประมาณสี่ล้านลูกบาทเมตรเพื่อให้เหลือพื้นที่
รองรับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะตกหนักตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จึงทำให้มั่นใจว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนน้ำอุ่นปีนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับปีที่แล้วนะครับ
ยังคงสถานะเตือนภัยธงเหลืองและร้านค้าในย่านเศรษฐกิจที่เคยถูกน้ำท่วมหนักเมื่อปีที่ผ่านมา
มีการวางเสริมกระสอบทรายเป็นแนวบริเวณหน้าร้านเพื่อเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยปีที่แล้วขณะเดียวกันร้านค้าหลายแห่ง
ถึงกับนำผ้าใบพลาสติกขนาดใหญ่มาขึงที่หน้าร้าน
ก่อนใช้กระสอบทรายวางทับและเสริมแนวกระสอบทรายขึ้นหลายชั้น
เพื่อป้องกันน้ำทะลักจากถนนเข้าไปยังภายในร้านด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์ล่าสุดขนาดนี้
น้ำเนี่ยล้นสปิลเวย์มาแล้วนะครับแล้วก็
แต่ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำมากกว่านี้นะครับ
อยู่ครึ่งหนึ่งของสปิลเวย์เลยขณะเดียวกัน
ที่เพิ่งจะเริ่มติดตั้งเมื่อวานนี้นะครับขณะเดียวกันสีส้มที่คุณผู้ชมเห็นด้านนู้นคือท่อที่ติดตั้งก่อนหน้านี้แล้วสิบท่อแล้วก็จะเพิ่มการติดตั้งท่อลักน้ำนี่อีก อีกสิบห้าท่อนะครับก็จะรวมทั้งหมดยี่สิบห้า ยี่สิบห้าท่อซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้ทั้งหมดนะครับอุปสรรคก็คือว่าจัดหาวัส
ก็ทำให้การทำงานนั้นเป็นไปได้ช้านะครับขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมมาดูการไหลของน้ำของเขื่อนน้ำอูนนะครับให้ได้เห็นภาพกันชัดๆเลยนี่คือเขื่อนน้ำอูนนะครับคุณผู้ชมที่เรา เรายืนรายงานอยู่ตรงนี้ขณะเดียวกันน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนน้ำอูนก็มาจากอำเภอวาริชภูมิอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอกุดบากน้ำเนี่ยก็จะไหลลงสู่เขื่อนแล้วก็จะถูกระบายออกนะครับ ไปยัง

สองฝั่งริมน้ำรวมไปถึงพื้นที่ต่ำควรฟังประกาศจากเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ฝนด้วยถ้า สองถึงสาม วันนี้ฝนยังตกหนักก็ควรที่จะเฝ้าระวังและนี่คือสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่ครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนครครับ อืมขอบคุณ นะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยโอ้โหน่าเป็นห่วงนะ ร้อยสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ ค่ะขอบคุณ นะคะใช่ค่ะเออแล้วก็ได้เห็นภาพถ้าเกิดมีฝนตกลงมาเติมอีกเนี่ยระดับน้ำจะเป็นยังไงรวมถึงมันจะระบายออกไปทางไหนแต่ว่าเดี๋ยวรอค่ะวันนี้เนี่ย ครับ อืม ครับ
ของการติดตั้งการลักน้ำ ยี่สิบห้า ท่อวันนี้จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ แต่น้ำ